เรามาดูข่าวความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับคนในวงการบันเทิงนะคะ
นั่นก็คือคุณโอวรุธวรธรรมนั่นเอง
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทุกสื่อทุกช่องติดตามข่าวอาการป่วย
แล้วก็ล่าสุดเมื่อตอนตีสองสี่สิบนาทีนะคะคุณโอวรุธวรธรรมจากพวกเราไปแล้ว
โพสต์นี้ค่ะตอนตีสองสี่สิบนาทีก็โพสต์ข้อความไปสบายนะน้อง
ด้วยตัวหนังสือสีขาวบนพื้นสีดำแบบนี้นะคะ
บอกข่าวการจากไปของคุณโอวรุธวรธรรมวัย สี่สิบเก้า ปี
หลังจากที่เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงค่ำของวันอาทิตย์
เพราะว่าคุณโอมีอาการช็อกหมดสติหยุดหายใจ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านพักที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
คุณโอเนี่ยเพิ่งกลับมาจากไปถ่ายรายการที่ลำพูน
แล้ว ก็มาเกิดเหตุการณ์ช็อกหมดสติหยุดหายใจนะคะอืม
บอกว่าโอวรุษได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อเวลาตีสองสี่สิบนาทีที่ผ่านมา
หลังจากนั้นคุณตั้มสมประสงค์ก็มีการโพสต์ข้อความ
บอกว่าหลับให้สบายนะน้องรักพวกพี่อยู่กับโอจนวินาทีสุดท้าย
ไปสู่ที่อันเป็นนิรันดร์แล้วก็ระบุโพสต์ด้วยว่าโพสต์จากโรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่
ต้องบอกว่าคุณตั้มคุณนีโน่คุณโอเข้าวงการมาพร้อมกัน

ก็เป็นนักร้องนักร้องกันมาสมัยนั้นนะฮะ
ทีนี้เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าพอหลังจากนำเสนอข่าวไปเนี่ยก็มีข่าวออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรอตอนบ่ายสอง
พี่นีโน่จะบินด่วนมาที่โรงพยาบาลมาคุยกับครอบครัวมาตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อ

ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่นีโน่เนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่รักใคร่แล้วก็สนิทกับพี่โอมาก ทีนี้พอเดินเข้ามาถึงเจอกลุ่มสื่อมวลชนนะคะพี่นีโน่เมื่อกี้ก็ยกมือ ครับ
ไหว้ใส่หน้ากากอนามัยมาแล้วก็ขอเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู ก่อน แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวสั้นๆนะบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวขอไปดูอาการของโอก่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ปิดประตูคือห้ามไม่ให้ใครเข้าเลยนะคะ
หลังจากที่พี่นีโน่เข้าไป คุณตั้มสมประสงค์ คุณปิงปองสแกวัน ก็ไปหารือกัน สักประมาณชั่วโมงครึ่ง
แล้วก็ออกจากประตูด้านหลังส่วนคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อออกมาที่ประตูด้านหน้า
ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะคุณพ่อพูดสั้นๆพ่อแรมบอกว่าขอแถลงพร้อมกับนีโน่ทีเดียว
ทันทีที่เห็นสภาพว่าคุณโอนอนหมดสติอยู่บนเตียง
แล้วก็รู้จากปากของคุณหมอว่าโอกาสที่คุณโอวรุธจะรอดชีวิตเนี่ย
มีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากนั้นคุณนีโน่ก็โพสต์ข้อความ
ผ่านทางไอจีค่ะพร้อมกับภาพคู่รูปนี้นี่แหละบอกว่าหลังจากได้พูดคุยกับหมอแล้ว
ตอนนี้โออาการทรงนะครับทุกฝ่ายกำลังช่วยกันอยู่และจะรักษาโอให้ดีที่สุด
ยืนยันว่าถึงตอนนี้โอยังมีชีวิตอยู่นะครับและจะไม่มีการแถลงข่าว
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้โอและครอบครัว ขอบคุณทุกสื่อที่ส่งกำลังใจมาให้โอครับ
เพราะว่าเมื่อวานช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยคือกระแสข่าวมาเยอะมากจริงๆนะ
ข่าวลือเยอะเหลือเกินว่าคุณโอไม่อยู่แล้วคุณโออาการหนักอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ ทีนี้เมื่อตอนบ่ายเนี่ยค่ะก็คุณนีโน่มาโพสต์แบบนี้
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เป็นคนใกล้ชิดคนสำคัญของพี่โอก็คือพ่อแรมวรธรรมคุณพ่อของพี่โอนั่นเอง
ก็ได้บอกหลังจากที่ไปดูอาการลูกชายในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ
พ่อแรมบอกว่าตอนนี้พ่อทำใจไว้แล้วโอกาสรอดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าหัวใจของลูกโอหยุดเต้นมาแล้วหลายครั้ง
ที่ผ่านมาลูกก็รอดมาได้หลายหนรอดมาด้วยปฏิหารหลายครั้งแล้ว
เช่นเคยขับรถไปตกข้างทางจนซี่โครงหักทิ้มปอด
แล้วก็เหตุการณ์อุบัติเหตุที่เรือจมน้ำที่เขื่อนแม่งัด
ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนมาช่วยลูกโอจนรอดตายมาได้ ฟังเสียงคุณพ่อแรมหน่อยนะคะ คือหมอเขาไม่

หนักพ่อหนักหนักเยอะ อืม
เกงให้เป็นเกงขาสั้นนอน ครับ
เพียงนั่งหน้าห้องรอว่าหมอจะว่ายังไง ครับ ความอ่อนเพลียอะไรของเขาเมื่อวานก็ไปถ่าย รายการอะไรที่ลำพูน เขาก็คง
เพลียกลับมา แต่ตอนนี้อาการก็ยังก็ยังอยู่ในความ ดูแลของแพทย์ยังยังไม่ดีใช่ไหมฮะ ยัง ไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวไม่ดี
หมอบอกต่ำกว่าห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
ที่จะชีวิตรอดแต่เขาเคยรอดมาที่เรารอดมาหลายหน ครับ
เรือจมที่ห้วยกินข้าว หอนเมือง ครับ ครับ
ก็ว่ายเข้าฝั่ง เรือก็มาช่วย ครับ
แล้วที่ว่ารถชนเนี่ย ที่โคหักมันจะทิ่มปอดครับ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูประวัติของคุณโอกันหน่อยนะครับ
คุณโอวรุธวรธรรมเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพัน
เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากนะครับในยุค เก้าสิบ
แล้วก็เป็นบุตรชายของนักแสดงอาวุโสแรมวรธรรม
คุณโอจบการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
แล้วก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษเพื่อเรียนต่อด้านการบิน
คุณโอนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการชักชวนของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
เรื่องแรกที่แจ้งเกิดก็คือภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม
คู่กรรมก็เป็นโกโบรินะฮะคู่กับจินตลาสุขพัฒน์
เรื่องนี้ทำให้คุณโอนั้นโด่งดังขึ้นมาเป็นอย่างมาก
ในบทบาทนี้นะครับตามมาด้วยภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง
ก่อนเข้าสู่จอแก้วก็คือแสดงละครต่างนะฮะ
โดยเล่นละครโทรทัศน์เรื่องละอองดาวพี่เลี้ยงแล้วก็ในฝัน
อันนี้เป็นช่วงที่โอ้โหดังสุดเลย
ละครเรื่องสุดท้ายที่พี่โอเล่น
คือสัมผัสพิษวงศ์ตอนพระเอกที่หายไป

ใช่ครับนอกจากนี้ก็ยังมีพิธีกรรายการโทรทัศน์
หลายรายการนะฮะในอดีตก็เป็น
วรุษนั้นเคยได้รับฉายาว่าเจ้าชายสายเสมอ
เนื่องจากว่ากิติศัพท์ก็เป็นที่รู้กัน
คุณโอก็อาจจะมักจะมาสายในงานแสดงหรือว่างานพิธีกรเป็นประจำ
ค่อยที่งานค่อยหายไปจากวงการบันเทิงนะครับ

ก็มีการเข้ารับการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้คุณโอวรุษนั้นต้องอำลาวงการบันเทิงอย่างถาวรนะครับ
กระทั่งเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
คุณโอนั้นไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการลงทุนทำอาชีพเสริม
ก็เป็นธุรกิจร้านอาหารร้านเครื่องดื่มชื่อว่าบ้านวรุษ

หลังจากเริ่มเลิกดื่มสุราอย่างเด็ดขาดมาครึ่งปี
เพราะว่ามีอาการมือสั่นจากเรื่องของโรคพิษสุราเรื้อรัง
จากการติดเหล้ามานานกว่าสามสิบปี
ไทยรัฐทีวีก็ขอแสดงความเสียใจ
กับการจากไปของคุณโอวรุธวรธรรมด้วยนะครับ